มีคำเตือนจากผู้เชี่ยวชาญมาถึงพวกเราบนโลกทุกคนนะครับ
ว่ามนุษย์มีเวลาเพียงแค่สิบสองปีเท่านั้น
ที่จะยับยั้งภาวะโลกร้อนอย่างจริงจัง
ไม่เช่นนั้นเราอาจต้องอยู่บนโลกที่เต็มไปด้วยภัยธรรมชาติรุนแรง
ใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบากนะครับ

นี่คือชะตากรรมโลกจากสภาพอากาศที่เลวร้ายตลอดทั้งปีที่ผ่านมา
แต่ล่าสุดผู้เชี่ยวชาญออกมาระบุว่า
ภัยพิบัติมีแนวโน้มทวีความรุนแรงยิ่งกว่านี้
ถ้าแก้ไขไม่ทันเวลา
รายงานล่าสุดที่เผยแพร่วันนี้ของคณะกรรมการระหว่างรัฐบาล
หน่วยงานที่จับตาปัญหาสภาพภูมิอากาศ
ได้รับรางวัลโนเบลสันติภาพเมื่อปี สองพันห้า
ว่ามนุษย์จะต้องดำเนินการทุกวิถีทาง
เพื่อไม่ให้โลกมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นจากยุคก่อนอุตสาหกรรม
เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส ภายในปี
ปรับจากเป้าหมายเดิมที่นานาชาติตกลงกันผ่านความตกลงปารีสว่า
ภายในอีก สิบสอง ปีข้างหน้า โลกจะต้องมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น
ไม่เกิน สอง องศาเซลเซียส
ที่น่ากลัวก็คือทุกวันนี้อุณหภูมิของโลกเพิ่มขึ้นจากระดับดังกล่าวไปแล้ว

หากอุณหภูมิเพิ่มสูงเกินเพดานที่กำหนด
ก็จะพบกับภัยธรรมชาติที่ร้ายแรงขึ้น
คลื่นความร้อนที่รุนแรง ระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ไปจนถึงสภาพอากาศร้อนจัดและฝนตกหนักหน่วง
กระทบกับความเป็นอยู่ของคนในหลายพื้นที่บนโลก
คณะกรรมการบอกว่านี่คือเรื่องจริงจังและเป็นหน้าที่ของทุกคน
และเกาะแห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแห่งที่การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
ส่งผลรุนแรง
ในรัฐอสัมของอินเดีย
เคยได้ชื่อว่าเป็นเกาะกลางแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุด

ด้วยพื้นที่เดิม เจ็ดร้อยสามสิบสี่ ตารางกิโลเมตร

เหลือเพียง ห้าร้อยยี่สิบสี่ ตารางกิโลเมตร
หรือหายไปไม่ต่ำกว่าร้อยละ
แม้ส่วนหนึ่งจะเป็นผลจากลักษณะทางธรรมชาติ

เป็นปัจจัยสำคัญที่เป็นเหมือนอัตราเร่ง
ที่ทำให้เกาะนี้หายจากแผนที่โลกเร็วขึ้น Part of the reason why you're seeing these surges in the Brahmaputra is high rainfall also not in Assam, it's in Tibet, it's in Arunachal Pradesh, and with the combined with the

เพื่อไม่ให้โลกตกอยู่ในภาวะอันตราย

กว่าระดับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงร้อยละ

ขณะที่การใช้พลังงานจากฐานหิน
ต้องลดลงจนแทบเป็นศูนย์
นี่คือภารกิจที่ประชาคมโลกทุกคน
ต้องทำเพื่อมีชีวิตรอดในอนาคต

ยืดเวลาให้ประชากรกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน
อยู่บนเกาะมาจุลีได้นานขึ้น

ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน